นะครับ แล้วก็ไปท่านอำพลจินดาวัฒนะครับ
ท่านประธานครับ ถ้าเราจะพูดในเรื่องของ การหารือก่อนที่จะเข้าสู่ยติหรือการโหวต ในวาระที่สามของร่างแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญในวันนี้เนี่ย
ผมอยากจะย้ำเตือนกับ ประชาชนทางบ้านครับ
รวมถึงพวกเราเพื่อนสมาชิก
ผ่านไปยังท่านประธานครับว่าการที่กว่าจะก้าว มาสู่การแก้ไขรัฐธรรมนูญในวันนี้ได้เนี่ย
เราใช้เวลากันมามากครับ มากกว่า หก เดือนครับ เจ็ด เดือนครับ
แล้วเราจะต้องใช้ระยะเวลาต่อไปอีกเท่าไหร่จนกว่าจะสิ้นสุดกระบวนการ
จนกว่าจะตอบคำถามพี่น้องประชาชนได้ว่า รัฐธรรมนูญที่เป็นของประชาชนนั้นเป็นอย่างไร
แล้วประชาชนจะได้รัฐธรรมนูญนั้นหรือไม่ เมื่อไหร่ที่เราจะให้คำตอบนี้กับประชาชนครับ
เป็นเรื่องที่เหมือนจะง่ายแต่ยากครับ แม้กระทั่งว่าการแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญนั้นเป็นนโยบายที่บรรจุไว้ของรัฐบาล
รวมถึงมีการตั้งกรรมาธิการวิสามัญขึ้นมาพิจารณาร่างแก้ไขเพิ่มเติมเสร็จสรรพฮะ
แล้วก็ใช้ใช้ร่างของรัฐบาลในการประกอบการพิจารณาพวกเราก็ยอมฮะไม่เอาร่างฝ่ายค้านเอาร่างรัฐบาลก็ได้ครับ
แต่สุดท้ายพอมาถึงปลายทางที่เราจะต้องมีการโหวตวาระสาม ก่อนหน้านั้นก็มีการยื่นตีความต่อศาลรัฐธรรมนูญ
รวมถึงบรรยากาศในห้องกรรมาธิการเองก็ดีระหว่างการพิจารณา การแก้ไขของกรรมาธิการ
ก็มีพยายามเอาอะไรมาใส่ ห้ามสสรมากมาย รวมถึงมีการจะพยายามที่จะหยิบบทเฉพาะการนะครับท่านประธาน
มาตรา สองหกเก้า สองเจ็ดสอง สองเจ็ดเก้า มาใส่ไว้ใน ข้อห้ามของสสรว่าต้องเอาเรื่องนี้ใส่เข้าไปด้วย
ดังนั้นรอยต่อที่ กว่าจะมาถึงวันนี้เนี่ย มันมีขวากหนามมากมายครับท่านประธานครับ
ดังนั้น ถ้าจะถามว่า วันนี้เนี่ย รัฐธรรมนูญทำไมต้องแก้ไข ที่มาเนื้อหากระบวนการ
ไม่ชอบธรรมครับ อำนาจสถาปนาต้องไปถามประชาชนก่อนว่าจะแก้ไขรัฐธรรมนูญหกสิบหรือไม่

อำนาจสถาปนารัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ไม่ได้เกิดจากประชาชนอย่างเดียวครับ
แต่มาเกิดจาก รัฐธรรมนูญชั่วคราวปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ฮะ หัวหน้าคสชครับคณะรัฐประหารครับ
นี่แหละอำนาจสถาปนารัฐธรรมนูญ สองห้าหกศูนย์ ครับ
แล้วใช้ประชาชนมาเป็นเครื่องมือในการลงประชามติ
เราจึงเห็นภาพไงครับว่ามีการจับประชาชนมากมาย
ดำเนินคดีตามพรบลงประชามติมากมาย
เห็นไหมครับว่าทำไมเราต้องนำมาสู่กระบวนการแก้ไขรัฐธรรมนูล
ถามต่อว่าแล้วการแก้ไขรัฐธรรมนูลประชาชนได้อะไร
ก็มีท่านสมาชิกอภิปรายหลายท่าน
ผมก็เรียนว่าประชาชนต้องได้สิ
ถ้าไม่ได้เราจะมางมแก้กันทำไมครับ

ประชาชนต้องได้เพราะใครจะเป็นรัฐบาลก็มากางรัฐธรรมนูลสิครับ
ก็พักการเมืองเสียงข้างมาก
พรรคเพื่อไทยเขาเป็นอันดับหนึ่งเขาไม่ได้จัดตั้งรัฐบาล

แต่นี่ผมจะชี้ให้เห็นว่านี่แหละเป็นความผิดปกติของรัฐธรรมนูญหกศูนย์

องค์กรวุฒิสภา ตั้ง กำหนดรัฐบาลได้ก็มาคุมงบประมาณ
มาคุมกฎหมายมามียุทธศาสตร์ชาติยี่สิบปี

และปัญหาที่เกิดขึ้นประการต่อมา ที่ มีเพื่อนสมาชิก
ไปยื่นให้สารลำนูนตีความว่ารัฐสภามีอำนาจหรือไม่
ศาลรัฐธรรมนูญชัดครับ แต่ก็ไม่ชัดในบางเรื่อง

เรื่องที่ชัดเนี่ยเขายืนยันสองครั้ง
หน้าสิบครั้งหนึ่ง สิบเอ็ดครั้งหนึ่งบอกว่าการแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญ
เป็นอำนาจของรัฐสภาและการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ทำได้ครับ
เอาท่านวุฒิสมาชิกก็ไปหยิบข้อความอีกข้อความหนึ่งมาตีความ
ผมก็ไปหยิบข้อความหนึ่งมาตีความแล้วสรุปแล้ว
อันไหนมันเป็นเรื่องที่ถูกล่ะครับอันนี้ผมก็ไม่รู้ว่าจะโทษท่านวุฒิสมาชิก
จะโทษสสที่ผมตีความหรือจะโทษศาลรัฐธรรมนูญที่มีลักษณะการวินิจฉัยที่กำกวม
ปล่อยให้พวกเรามาตีความ ปล่อยให้ความเดือดร้อนเกิดกับประชาชน
ดังนั้นท่านยืนขาหนึ่งผมก็ยืนอีกขาหนึ่ง ท่านยืนบอกว่า บวชไม่ได้
ต้องไปทำประชามติก่อนวาระหนึ่ง ที่โหวตกันมาวาระหนึ่งวาระสองโมฆะ
ท่านยืนขาหนึ่งผมก็ยืนอีกขาหนึ่งผมก็บอกว่า ศาลรัฐธรรมนูญชี้ชัด
ไอ้ที่บอกเนี่ยไม่ได้ระบุสองห้าหกวงเล็บแปดแต่นัยยะก็คือว่าสองห้าหกวงเล็บแปด
โหวตวาระสามครับ ก็มาโหวตกันสิครับไม่ยากอะไรนี่แล้วเขาบอกว่าอาศัยเหตุผลดังกล่าวข้างต้น
จึงวินิจฉัยว่ารัฐสภามีอำนาจ และหน้าที่ทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ ก็ไปทำประชามติทำยังไงก็สองห้าหกวงเล็บแปด
ถ้าอยากตรวจสอบก็ไปเข้าสองห้าหกวงเล็บเก้า ท่านก็ไปตรวจสอบต่อศาลรัฐธรรมนูญใหม่นะครับ
ดังนั้นผมยืนยันอย่างนี้ว่าชัดแล้วครับคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญ เอาให้ชัดไปกว่านั้นไหมครับเอาคนร่างรัฐธรรมนูญเสียหน่อยที่อยู่ในกรรมาธิการยกร่าง
ท่านมีชัยรุชุพันธ์นะครับ ก็ดูชวเลขตอนที่ประชุม วันที่ สิบแปด ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ท่านมีชัยบอกทำได้
อ้าวมาดูอีกท่านหนึ่งท่านสมคิดเลิศไพฑูรย์เนี่ยครับวันจันทร์ที่สิบห้ามีนาปีสองพันห้าร้อยสิบสี่เนี่ยแหละครับข่าวบอกว่าท่านสมคิดบอกว่าไขคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญรัฐสภาลงมติวาระสามร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญได้
นี่อดีตอดีตอธิการบดีมหาลัยธรรมศาสตร์ เอาอีกสักคนหนึ่ง อาจารย์บวรศักดิ์ ที่คสช.ใช้เป็นเครื่องมือนะครับ สุดท้ายท่านบอกว่าเพราะเขาอยากอยู่ยาว ขอต่อครับท่านประธานเพื่อที่จะ ก้าวไปสู่บทสรุปของผม บวรศักดิ์อุวรรณโณบอกว่าการจะตีความคำวินิจฉัยเนี่ย
สสลมีได้ไหมไม่ได้ท่านก็บอกไม่ได้อ้าวท่านบวรศักดิ์บอกได้ นี่ท่านเคยร่างรัฐธรรมนูญมานะเนี่ย เขาบอกว่าสอดคล้องกับประเพณีการปกครอง เพราะอะไรครับ บางท่านบอกว่าสสลทำไม่ได้ไม่สามารถตั้งได้อ้าวท่านไปดูประวัติศาสตร์มาหน่อยนะครับว่าไอการมีสสลเนี่ยมันมีมาไม่น้อยกว่าสี่ครั้งหรอกครับ สี่ครั้งเนี่ยอย่างน้อยสองครั้งเนี่ย
มันมาจากรัฐธรรมนูญชั่วคราวมาจากธรรมนูญการปกครอง เช่นธรรมนูญการปกครองสองห้าศูนย์สองนะเช่นรัฐธรรมนูญชั่วคราวสี่เก้า เอาแบบที่คล้ายกับที่เรากำลังทำอยู่ก็สองครั้งที่มีสสร ก็คือตอนมีรัฐธรรมนูญปีสองสี่เก้าศูนย์นะครับเราไปแก้ปีสองสี่เก้าหนึ่งเพื่อให้มีสสรอันนั้นสมัยรัฐประหารเอาสมัยที่เป็นประชาธิปไตยหน่อย สมัย

องข้างอยากจะทำตามใจตัวเองที่อยากทำ ดังนั้นไม่แปลกครับที่วันนี้ นะฮะนักวิชาการนักการเมืองก็ออกมากันมากครับบอกว่า นี่ไม่ต้องใช้หลักนิติศาสตร์ ใช้รัฐศาสตร์ นี่เป็นเรื่องการเมือง เพราะเขาต้องการใช้รัฐธรรมนูญที่อุตส่าห์ทำมา เลือกนายกอีกรอบครับ เห็นไหมฮะเขาวางแผนกันเสร็จสับยังไง
ไงก็ได้เอาขอรัฐบาลอีกรัฐบาลหนึ่งที่ผมคุมได้ ก็กลัวจะโดนเช็คบินนะท่านประธาน มานำมาสู่การเตรียมการที่จะสรุปแล้วครับ ท่านประธานครับ ยืนยัน ไปยังหัวใจของประชาชนที่ฟังอยู่ทางบ้านเรามีรัฐธรรมนูญยี่สิบฉบับ เวลาประชาธิปไตยผ่านมาแปดสิบแปดปี แต่อยู่กับรัฐธรรมนูญที่เป็นประชาธิปไตยเพียงยี่สิบเจ็ดปี อยู่กับรัฐธรรมนูญ

ทำได้ไม่ต้องมีเรื่องการเมืองมาคอยทำให้เราเกิดความกังวลใจ ประชาชนเขาอยากได้แบบนี้ครับ ดังนั้น ถ้าถามผมก็คือว่าเราต้องยืนยันอำนาจของรัฐสภา และคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญตอนท้ายโหวตวาระสามเลยครับสองห้าหกวงเล็บแปด แต่ถ้าจะเอาให้ศาลรัฐธรรมนูญไปตีความอีกครั้งหนึ่งว่า ต้องทำประชามติ
หรือไม่ผมเกรงว่าวันนี้ศาลรัฐธรรมนูญอาจจะวินิจฉัยกำกวมไม่ต่างจากเดิมครับอาจจะเป็นการเสียเวลาเสียมากกว่าดังนั้นยืนยันโหวตวาระสามมาตราสองห้าหกวงเล็บแปดครับ ในนามของพรรคร่วมฝ่ายค้านครับ